มาดูอีกหนึ่งคดีค่ะคุณผู้ชมที่เราต้องตามความคืบหน้านะคะ
ไฮโซเชอรี่ที่เราเล่าไปว่าเป็นหญิงสาววัยสามสิบเก้าปีนะคะ
เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จบริษัทของเธอโอ้โหเงินหมุนเวียนเป็นหลักร้อยล้านบาท
ไปพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวลาดพร้าวนะคะ
เมื่อสามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็ลักษณะคือใส่ชุดนอนสีเขียวนอนฟุบหน้าอยู่
ถูกตีที่หัวด้านหน้าด้านหลังหลายแผลมาก
คาดว่าถูกไม้เบสบอลตีเพราะว่าข้างศพเนี่ยมีไม้เบสบอลเปื้อนเลือดวางอยู่
พอเจ้าหน้าที่พบศพก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่โรงแรมนั้นนะคะ
ปรากฏว่าเห็นภาพผู้เสียชีวิตก็คือไฮโซเชอรี่เนี่ยเดินเข้าห้องของโรงแรม
ไปกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าไนโก้อัศยา
ไโก้คนนี้เป็นลูกน้องในที่ทำงานดูแลเรื่องของบัญชีเรื่องของเงินในบริษัทของคุณเชอรี่
แต่จริงแล้วทั้งคู่เหมือนกับว่าเขาแอบคบหากันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
แล้วก็ไปเปิดห้องอยู่ด้วยกันครับมีภาพเดินเข้าไปในห้องสองคน
แต่ภาพตอนออกเนี่ยไนโก้ออกมาคนเดียวออกมาจากห้องคนเดียว
แล้วก็ไปขับรถที่เป็นรถเบนท์ของคุณเชอรี่ผู้เสียชีวิตเนี่ยขับออกไปจากลานจอดรถ
ตำรวจก็เลยออกหมายจับไนโก้นะคะทีนี้เนี่ยตำรวจเขาเลยขยายผลเพิ่มเติม
เขาก็มีการตรวจสอบว่าทรัพย์สินของคุณเชอรี่อะไรหายไปบ้าง
แน่นอนมีรถเบ้นคันหนึ่งที่ไนโก้ขับออกไปจากลานจอดรถ
คือคุณเชอรี่ก็ไปกับไนโก้อัสยานี่แหละท่าทางก็ไม่ได้แบบบังคงบังคับให้กดเงินอะไร
ก็คือไปกดเงินด้วยกันทั้งคู่ครับทีนี้เนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าไนโก้หนีไปไหน
ก็ต้องตามตัวเพราะว่าถูกออกหมายจับเรียบร้อยก็ไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่กัมพูชา
ออกไปกัมพูชาแล้วไปกัมพูชาค่ะคือตำรวจเขาตามใช่
เดินมากับผู้ชายอีกคนนึงเดินตามหลังมาที่ใส่หมวกผู้ชายเดินตามหลังมาไม่รู้ว่าเกี่ยวด้วยหรือเปล่านะ
แต่เสื้อขาวที่เดินออกมาก่อนที่ลูกศรสีแดงชี้เนี่ยไนโก้อัศยา ก็มีเสื้อแดงข้างหน้าคนหนึ่ง
ใช่แต่ว่าตำรวจบอกยังไม่รู้หรอกว่าพวกนี้จะเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรยังไง
ใช่แต่ตำรวจบอกว่าเขาไปตรวจสอบรถเบนท์ของคุณเชอรี่ผู้เสียชีวิตนะคะ คือไนโก้เนี่ยเขาขับมาใช่ไหมคะ ครับ
แล้วก็ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็เอารถเบนท์ของคุณเชอรี่เนี่ยไปจอดเอาไว้ที่ลานจอดรถเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วก็ขึ้นรถรับส่งที่เขารับส่งคนไปบ่อนการพนันที่กัมพูชาค่ะ
คือเขาจะมีรถรับส่งนักเล่นพนันเนี่ยให้ไปส่งที่กัมพูชาเหมือนเขาอะขึ้นรถนี้ไปเนี่ย
ก็เลยตามไปดูที่กัมพูชาก็เจอภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ล่ะค่ะ ครับ
นายอัศยาชัยพาหรือโก้นะคะอายุสามสิบสามปีนะคะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่าคุณเชอรี่นางสาวทิติมาตั้งวิบูลพาณิชย์อายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ
อย่างที่บอกว่าพบศพคุณเชอรี่ในห้องพักโรงแรมแถวลาดพร้าวก็คือในซอยประดิษฐ์มนุธรรม สิบเก้า
ในคลิปเนี่ยที่ไปตรวจสอบดู ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ด นาที
ไนโก้อัศยาใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีเข้มรองเท้าสีขาวก็ออกมาจากลิฟต์
มีคนเดินตามมาภาพนี้เลยค่ะคนที่เดินตามมาใส่หมวกแก๊ปปิดบังใบหน้า
แต่คนนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครตามรายงานข่าวบอกว่าอาจจะเป็นน้องชาย
หรืออาจจะเป็นคนรู้จักที่พาหลบหนีไปกัมพูชาอันนี้ยังไม่แน่นะคะ
พลตำรวจรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่บอกว่า

ตัวไนโก้เนี่ยเดินทางเข้าออกฝั่งชายแดนได้อย่างสะดวก

ยืนยันว่าเป็นไนโก้อัสยาผู้ต้องหาจริง
แต่คนอื่นคนที่เดินนำหน้าคนที่เดินตามหลัง
ยังไม่ยืนยันว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ถ้าพบว่าเกี่ยวข้องหรือว่าทำกันเป็นขบวนการ
สนับสนุนพาผู้ต้องหาหลบหนีหรือว่าให้การช่วยเหลือเนี่ย
โดนหมดนะคะต้องโดนทุกคนนะคะ

ตอนนี้ก็ประสานกับทุกหน่วยงานค่ะ
รวมถึงประสานกับทางประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะคะ
คาดว่าจะได้ตัวผู้ต้องหาไนโก้อัสยาคนนี้ภายในเจ็ดวันค่ะ ทราบว่าคนร้ายสามารถ เข้าออก ทั้งประเทศไทยและ ชายแดนได้ โดยโดยช่องทางธรรมชาติครับ ก็ตอนนี้อยู่ในระ
เฝ้าเร่งติดตามอยู่ครับถ้าไปอยู่ฝั่งโน้นแล้วมีบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าอีกเยอะครับก็ต้อง ตรวจสอบพยานหลักฐานอีกครั้งหนึ่งครับ
มีผู้ร่วมขบวนการหรือสนับสนุนให้ความสะดวกนะฮะ พาพยานพาผู้ต้องหาหลบหนีก็ต้อง ออกหมายจับเพิ่มเติมครับ
น่าจะทราบข้อมูลได้ภายในเจ็ดวันครับ
หรืออาจจะพบตัวได้ภายในเจ็ดวันครับ
คือตำรวจก็ขีดเส้นไว้ว่าต้องจับให้ได้
ภายในเจ็ดวันเนี่ยไนโก้อัสยาคนนี้ผู้ต้องหาคนนี้นะคะ
ทางครอบครัวของคุณเชอรี่ผู้เสียชีวิตนะคะ
วันนี้เนี่ยทั้งพ่อและน้องชาย
คุณพ่ออำนวยวิชัยโชธกับน้องชายก็คือนายบัณฑิตตั้งวิบูลพาณิชย์นะคะ

ไปรับทรัพย์สินรวมถึงตรวจสอบรถเบนท์ของคุณเชอรี่
ที่ไปเจอที่โป่งน้ำร้อนที่จันทบุรีนะคะ
เพราะว่านายอัศยาขับหลบหนีไปแล้วก็ไปจอดทิ้งไว้
ตัวน้องชายของคุณเชอรี่ผู้เสียชีวิตบอกว่ารถคันนี้เป็นของพี่สาวจริงเป็นของคุณเชอรี่จริง
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนายอัศยาหรือผู้ต้องหาจะเป็นคนขับนายอัศยาจะใช้ซะส่วนใหญ่
สินที่หายไปอย่างที่บอกค่ะก็คือเงินสดสองแสนบาทที่ไปถอนออกมาจากธนาคารนะคะ
มีกระเป๋าแบรนด์เนมในกระเป๋าเนี่ยมีกุญแจรถคันอื่นด้วยมีบัตรเครดิต
มีกำไรทองคำมีแหวนทองคำอันนี้ก็หายไป
คือตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็เลยต้องอายัดบัญชีธนาคารของคุณเชอรี่เอาไว้นะคะ
มีทั้งหมดสิบสี่บัญชีเงินหมุนเวียนกว่าสิบล้านบาทนะคะ
มีเงินอยู่ในบัญชีค่อนข้างเยอะก็อายัดเอาไว้ก่อน
ก็กลัวว่าตัวผู้ต้องหาจะไปแอบกดเงินออกไปใช้นะคะ
คุณพ่อของคุณเชอรี่ก็คือคุณพ่ออำนวยบอกว่าไม่รู้มาก่อนนะ
ว่าทั้งสองคนเขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันเพิ่งรู้ไม่นานนี่เอง

แย้งกันเรื่องเงินขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์
เพราะว่าจากการสอบถามแม่บ้านที่โรงแรมที่เกิดเหตุ
แม่บ้านเล่าให้ฟังค่ะว่าได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันนะคะ

ด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
ก็บอกว่าให้เร่งรัดคดีนี้แล้วก็จับตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้เร็วที่สุด
อย่างที่บอกว่าเขาขีดเส้นเอาไว้ว่าเจ็ดวันต้องจับให้ได้นะคะ
ก่อนจะไปเจอศพที่โรงแรมก็ขาดหายการติดต่อกับครอบครัวไปสองสามวันนะ
คุณพ่อกับ น้องก็บอกว่านี่เป็นกำลังหลักของครอบครัวนะคุณเชอรี่เนี่ยแม้ว่าจะเป็นลูกผู้หญิง
คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อทำธุรกิจด้านรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่ราชบุรี
เชอรี่ลูกสาวเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ไปเรียนนะครับเติบโตมาทำงงทำงาน
ก็มาจับงานด้านก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วไม่ได้ทำธุรกิจแค่เอารวยอย่างเดียวนะ
ทำธุรกิจเนี่ยยังช่วยเหลือคนในชุมชนต่างๆด้วยโดยเฉพาะย่านลาดพร้าวย่านวังหิน นะครับ ค่ะ
เราลงพื้นที่ไปดูพื้นที่ต่างที่คุณเชอรี่ที่เสียชีวิตเคยไปช่วยเหลือชาวบ้านชาวชุมชนต่างเอาไว้
หนึ่งในนั้นก็คือจุดนี้ครับที่ชุมชนหลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์จันทร์เกษมนะฮะ
ก็เป็นโครงการก่อสร้าง ภายใต้สหกรณ์เคหสถานเพื่อที่อยู่อาศัยจำกัด
เป็นการก่อสร้างที่อยู่ให้กับชาวชุมชนนะครับก่อสร้างเสร็จไปแล้วเพิ่งเสร็จไม่นานนี้เองนะครับ
ที่ผ่านมานางสาวทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย์หรือว่าเชอรี่มาเป็นที่ปรึกษาให้กับโครงการ
โดยนางธันวราเลิศรัฐอังกูลประธานสหกรณ์ บอกว่าคุณเชอรี่เนี่ย
มาช่วยดูแลเรื่องการจัดซื้อวัสดุการออกแบบแล้วก็ดูแลหน้างานให้
โดยบอกว่าก่อนจะสร้างชุมชนแห่งนี้นะครับมีการประมูลบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
บริษัทที่ได้รับการประมูลก็จ้างให้คุณเชอรี่มาเป็นที่ปรึกษา
แต่สุดท้ายก็ลาออก แม้จะลาออกจากการก่อสร้างโครงการอะไรพวกนี้แล้ว
แต่ก็ยังมาช่วยในแง่ของช่วยสหกรณ์แทนมาช่วยดูแลโครงการช่วยชาวบ้านนะครับ
ก่อสร้างบ้านให้กับสมาชิกชุดแรกก็คือหลังวคจันเกษม แปดสิบสาม หลัง
ป้าแมวป้าแตมเชอรี่มาลานะเชอรี่จะไปแล้ว
จากว่าไม่ได้ทำงานกับเอ็มพัทแล้วนะคะ
เราก็เลยบอกว่าจะไปทำไมลูก
ไปทำไมเพราะว่า หน้างานเป็นเขาไม่ได้จ้างเชอรี่แล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าหนูไปเป็นที่ปรึกษาป้าแตมดีกว่า
บ้านสามชั้น บ้านสองชั้น ในแบบเราเนี่ยมันไม่มีการกั้นห้องเลย
พอเราไม่กั้นกล้องเลย เราก็บอกว่าเชอรี่ป้าแต๋มกั้น
ป้าแตมกั้นห้องให้ชาวบ้านด้วยนะมีตังค์เชอรี่ก็บอก
โหหลายตังค์อยู่นะป้าแตม
แต่เชอรี่ก็ทำ แปดสิบสาม หลังเนี่ยเป็นชุมชนแรกซึ่งเราสร้างมาด้วยกันเนี่ย
ถามว่าพอเราพัฒนามาปุ๊บเนี่ย
ได้ทุกอย่างที่เชอรี่ป้าป้าแตมขออะไรเนี่ยเชอรี่ให้ได้เชอรี่ทำเลย
แล้วทุกครั้งที่เขาจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่เคยข้ามเราเลย
แตมเชอรี่จะทำอย่างนี้ได้ไหม
ป้าแมวเชอรี่จะทำอย่างนี้ได้ไหม
ป้าแตมบอกว่าเชอรี่ป้าแตมเนี่ยไม่อยากให้ชาวบ้านเดือดร้อน
เงินมันมีแค่นี้จะรีบบริหารได้ไหม
เชอรี่เข้าไปติดต่อนู่นนี่นั่นมาผลสรุปเนี่ยค่ะ

เป็นการสร้างที่พักอาศัยที่ดีอะ
แล้วก็อยู่ได้ให้กับชาวชุมชนหลังมหาวิทยาลัยราชพัฒนจันทร์เกษมนะฮะ
คือปกติแล้วนักธุรกิจที่รวยขนาดนี้เนี่ย
เขามีโครงการมีอะไรเขาเยอะไม่จำเป็นต้องมาใส่ใจชาวบ้านขนาดนี้ก็ได้
แต่ว่าทางสหกรณ์เคหสถานตรงจุดนี้เนี่ยบอกว่า
โอ้โหคุณโชรี่เนี่ยดีมากแล้วพอโครงการเสร็จนะ
มีการมอบทะเบียนบ้านให้กับคนในชุมชน
ชาวบ้านเนี่ยกล่าวขอบคุณคุณเชอรี่ ที่เข้ามาทำโครงการให้เสร็จรู้ล่วง
ตรงจุดไหนที่มีปัญหายังออกเงินให้ก่อนนะ
เอาไปซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์ก่อสร้างเอามาทำให้ก่อน
แล้วค่อยไปเบิกกับสหกรณ์ เบิกกับโครงการตอนหลัง
แล้วก็มีคลิปที่คุณเชอรี่ยืนกอดคอกับนายพิพัฒน์ที่เป็นน้องชาย
ร้องไห้นะฮะทราบซึ้งใจตอนที่มอบทะเบียนบ้านให้กับคนในชุมชน
เชอรี่ก็มาช่วยทำน้องน้าเนี่ยพี่น้องกันมาช่วยกันทำ
ทำไมถึงทำได้ เชอรี่เขามีความกว้างขวางในร้านขายวัสดุ
เขาก็ไปขอถูกนะครับต้นทุนต่ำ
เพื่อซื้อวัสดุมาให้เราก่อนนะครับแล้วมาเบิกสหกรณ์ทีหลัง
ถ้าลำพังเราไปเอาผู้รับเหมาอื่นนะครับ ป่านนี้ยังไม่เสร็จ

ใช่ค่ะ คุณหมอเกียรตินะครับ กอดหน่อย กำลังใจ ก่อนหน่อยก่อนหน่อย ให้กำลังใจ ร้องไห้แล้วร้องไห้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง

ชาวบ้านรักกอดหน่อยกอดหน่อยให้กำลังใจน้องเชอรี่หน่อยมาช่วยชาวบ้านเนี่ย
สร้างที่อยู่อาศัยแปดสิบกว่าหลังอย่างนี้คุณเขียนมาสอน

ซื้อของให้ก่อนเดี๋ยวค่อยเบิกที่หลังก็ได้
มีแต่แบบต้องเอาเงินมาก่อนเงินไม่มาของก็ไม่มาสร้างนะ
เนี่ยนะคุณเชอรี่เขาทำให้นะครับ
ชาวบ้านในชุมชนบอกว่าคือมีบ้านใหม่สะดวกสบายกว่าเดิม
ภายใต้สหกรณ์ที่ดูแลแล้วก็ทำให้เนี่ยดีใจมาก
ก่อนหน้านี้ที่นี่เป็นชุมชนริมน้ำแออัดมาก
ทางเดินก็คับแคบเมื่อมีการก่อสร้างชุมชนแห่งใหม่ขึ้นมา
เขาก็มีราคาบ้านแบบไม่แพงนะฮะ
อย่างสองชั้นราคาแค่สามแสนบาทสามชั้นแค่หกแสน
คือคนในชุมชนสามารถที่จะอยู่ได้ผ่อนได้อะไรได้
สหกรณ์มาใช้จ่ายอะไรพวกนี้ได้นะครับ
เพราะถ้าให้ชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำไปซื้อที่อยู่แบบนี้นะ
ในราคาแบบนี้เนี่ยไม่มีแน่ทำเลแบบนี้ไม่มีทางซื้อได้อย่างแน่นอน
มันก็จะติดขัดมันไม่ค่อยสะดวกเหมือนปัจจุบันนี้ค่ะมันไม่แออัดมันไม่ละเกะละกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สบายสะอาดมองไปแล้วอะค่ะเงี้ยก็ดูดีไปหมด เชอรี่จะเป็นคนหามาแล้วเขาก็จะมาถามชาวบ้านว่าเออเชอรี่เลือกอย่างนี้ให้ดีไหม
พี่เอาไหมถูกใจไหมอย่างนี้ค่ะ
คือเขาจะมาถามก่อนถามความคิดเห็นของชาวบ้านก่อน
ขอขอบคุณเชอรี่นะ ที่เอาใจใส่ชาวบ้านดีที่สุดเลย
เขาเป็นคนที่ติดดินเขาไม่ใช่คนถือเนื้อถือตัว
เป็นกันเองทั้งนั้นมีอะไรเขาก็จะพูดจาดี
เห็นอย่างเราเนี่ยชาวบ้านคือเขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นไฮโซ
หรือว่าเป็นผู้รับเหมาเขาเห็นเราเนี่ยเขายกมือไหว้ตลอด
เข้ามาดูงานหน้างานเขาจะยกมือไหว้เราตลอด
เขาก็คงไม่ได้มีบ้านสวยๆอย่างนี้อยู่หรอก
ยังอยู่กันเหมือนเดิม และราคาเท่านี้ไม่มีใครสามารถที่จะสร้างให้เราได้ด้วย
คือชาวบ้านบอกว่าตอนที่ก่อสร้างโครงการแล้วคุณเชอรี่มาดูโครงการให้เนี่ย นายโก้ผู้ต้องหาก็เคยมานะ เคยมานะครับ ชาวบ้านบอกว่าเหมือนที่คุณพ่อคุณเชอรี่บอกเลย ค่ะ
เจอเนี่ยเจอหน้านี่แบบ ไม่ถูกชะตาเลยอะแล้วเวลาไนโก้มาเนี่ยมีลักษณะท่าทางทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของบริษัท
เข้ามานู่นนี่นั่นอะไรวุ่นวายไปหมดนะครับชาวบ้านก็ไม่ไว้วางใจนะฮะ
ก็เลยเคยเตือนคุณเชอรี่ด้วยว่าอย่าไว้ใจคนนี้นะ
หลังจากนั้นคุณเชอรี่ก็ไม่เคยพาไนโก้มาที่โครงการอีกเลย
เคยเจอค่ะ เคยเจอมาที่เนี่ยก็มานะคะแต่ป้าแตมกับป้าแมวเนี่ยไม่ค่อยชอบ
พอไม่ค่อยชอบแบบเชอรี่ป้าแต๋มไม่ค่อยชอบนะ เขาก็ไม่พามา
พออีกสักพักหนึ่งก็พาไปที่โครงการของตรงหลักสี่ใช้คลองบางบัว
ก็พยายามไปบอกว่าไม่ต้องคุยกับน้านะคุยกับผมก็ได้
ผมเป็นคนดูแลของคุณเชอรี่นั่นนี่อะไรอย่างนี้
พอเราไปดูรู้สึกว่าไปกันน้องนะซึ่งมันเป็นคนที่เราพอใจอยู่แล้วนะ
แรกในโครงการ เราบอกว่าเจอรี่ ไม่ต้องให้เข้าโครงการนี้นะ
ป้าแตมไม่เอา อย่าเอามาเดิน
ถ้าตราบใดที่จะมารังกีจกันคนในครอบครัวของเชอรี่อย่างเงี้ย
แต่ไม่ชอบถือว่าใช้ไม่ได้
เชอรี่ก็ไม่ได้เอาคนนี้เข้ามาอีกเลย
ตอนนั้นถ้าเป็นสายตาผู้ใหญ่นะก็คิดว่ามีบ้างนั่นแหละ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะ จะยืดยาวหรืออะไรอย่างนี้
เป็นธรรมดาคนเราโสดมันก็ต้องมีบ้าง
แต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็พอเวลาว่าแล้วเราดุไปเขาก็ห่างกันไปนะ

ทุกอย่างเนี่ยพอรู้ว่าเชอรี่ตายปุ๊บป้าแตมป้าแมวเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
เตรียมให้หมดเลยที่งานศพเพราะเรารู้อยู่แล้วพ่อเขาก็ต้องช็อก

เราก็เตรียมให้หมดทุกอย่างเราชาวบ้านพร้อมใจ
เราก็ยังบอกสื่อเลยว่าให้จับคนคนนี้มาให้ได้เลย
ป้าว่ามันตั้งใจฆ่าไม่งั้นมันไม่มาทุบทีสี่ห้ารอบแบบนี้หรอก

ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกโครงการนะคะ
ที่ทางคุณเชอรี่เขาก็ได้เริ่มต้น
ในการช่วยเหลือในการก่อสร้างอยู่เนี่ย
เป็นโครงการที่ชายคลองเสนานิคมสองนะคะ

แต่พอคนงานเนี่ยรู้ข่าวว่าคุณเชอรี่เสียชีวิตเนี่ยนะ
บอกไม่ไหวจริงขอหยุดวันหนึ่งแบบเสียใจ
แล้วก็ช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ชาวบ้านในชุมชนบอกว่าหลังจากสร้างชุมชนตรงนี้เสร็จนะคะ
ก็ตั้งใจว่าจะเอาต้นเชอรี่ไปปลูกไว้หน้าโครงการ
เป็นการระลึกถึงความดีของคุณเชอรี่นะคะ
ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคุณเชอรี่

ตอนที่เราอยู่แล้วเราทำความดีนะ
มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมสังคมเนี่ยใช่

ค่ะก็คาดว่าจะจับตัวคนร้ายได้เร็วนี้นะคะ
ว่าหนึ่งวันก่อนพบศพคุณเชอรี่เนี่ย
แล้วก็พูดเหมือนแบบแปลกภรรยาบอกว่า
ปกติจะโทรไปก็เฉพาะโอนเงินให้ลูกเท่านั้นเนี่ยอยู่ดีโทรไป
ก่อนที่จะพบศพคุณเชอรี่วันหนึ่ง

เพราะว่าสองสามวันที่คุณเชอรี่หายตัวไปแล้ว